การที่เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกผู้ชายคนหนึ่งอายุ สิบหก ปี
น้อยใจแม่แม่สัญญาว่าจะพาไปเที่ยวต่างประเทศ

ตัดสินใจเอาปืนปลอมมานะคะ
จ่อขมับตัวเองขู่
แล้วก็ว่าจะกระโดดสะพานพระราม
สี่ค่ะ

ไม่ไม่ทำอย่างนี้รู้ไหม

น้องอายุสิบหกนะคะนี่คือนาทีที่ตำรวจสพปะเกร็ด
กับกู้ภัยคือเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะคะ
ให้วางปืนให้ออกมาจากจุดที่เป็นอันตราย
จนกระทั่งตัดสินใจเข้าชาร์จล็อกตัวได้สำเร็จค่ะ

อายุสิบหกปีที่เห็นอยู่นั่นคือต้องเบลอภาพไว้เลยนะคะ
เพราะว่าเอาอาวุธปืนที่เป็นปืนปลอมจ่อขมับอยู่
แล้วเดินอยู่ในจุดเสี่ยงเป็นราวกั้นกลางสะพานพระราม
ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกค่ะ
แล้วอาการเนี่ยเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
ล็อกตัวช้าตัวไว้ได้แล้วก็พาไปสอบสวนที่สถานีตำรวจต่อไปค่ะ
นายอิสเนี่ยบอกว่าน้อยใจที่แม่สัญญาว่าจะพาไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วไม่พาไปสักทีถูกแม่หลอกมาแล้วหลายครั้ง
จนกระทั่งน้อยใจแล้วเมื่อเช้านี้ก็ออกจากบ้านก็
สะพานพระรามสี่จะกระโดดสะพานลงแม่น้ำเจ้าพระยาหวังจะฆ่าตัวตายค่ะ
แต่พอมาถึงเนี่ยหยิบปืนมาเจาะขมับหวังจะประชดแม่
แล้วก็เนี่ยค่ะจบลงด้วยการที่เจ้าหน้าที่ล็อกตัวช่วยเอาไว้ได้ในที่สุดค่ะ
อยากไปต่างประเทศนะครับแล้วแม่ก็ถามว่าอยากไปประเทศไหนไปไหนก็ได้สักที่หนึ่งจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่น
ไต้หวันฮ่องกงจะพาไปที่ไหนก็ได้ เออได้หมดเลยประมาณมันประเทศประเทศแถบนั้นๆแล้วแม่บอกว่าเออเดี๋ยวพาไปแม่ ได้หมด

ก็รอรอรอพอมาปีนี้ปีที่สอง
พอปีที่สองแม่ก็ไม่พาไป

แต่คุณแม่ไปได้หรือยังไง
แต่มันมีวันหนึ่งที่แม่ไปจีนกับเพื่อน

ผมก็เลยถามว่าแม่แล้วทำไมพาผมไปไม่ได้
แม่บอกว่าอยากให้ลูกอยู่กับพ่อเขาก็จะกระโดด
แต่ผมเห็นพอดีผมมีปืนผมก็เลยนั่น

จะไม่จบลงด้วยดีแบบนี้
เพราะว่าพลเมืองดีมาเห็นค่ะ

ผู้ชายคนนี้เอาปืนจ่อศีรษะแล้วทำท่าจะกระโดดสะพาน
เขาเลยจอดรถแล้วโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
แล้วระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาเขาก็เข้าไปพูดคุยสอบถามนู่นสอบถามนี่

สุดท้ายก็ช่วยไว้ได้ในที่สุดค่ะ คือแฟนหนูก็เห็นบอกว่าเขาหันมาบอกหนูบอกว่า บอกว่ามีคนจะเอาปืนจ่อหัวบนสะพานหนูก็เลยหันไปมอง แฟนก็เลยจอดรถแล้วก็เดินมาดูหนูก็เลย ใช่ใช่หนูก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง อยู่สภาพนี้เลยเหรอ เจ้าหน้าที่หลัง